ติ๊กเกอร์ค่ะนะคะก็เป็นเพลงที่พี่บอยโกศิยพงศ์แต่งให้
ซึ่งก็ไปถามถ่ายค่ะเพราะว่ามีภาพที่พี่สาเข้าโรงพยาบาล
แล้วก็โพสต์ขอบคุณค่ะเหมือนช่อดอกไม้
สาวริธิสาใช่นางเอกช่องเจ็ดที่เล่นกับพี่เวียมาก่อน
ก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นคนรู้ใจของคุณกันไง แฟนเก่าแหละ
ใช่หลายคนก็เลยบอกว่าจะรีเทิร์นหรือเปล่าไปฟังเจ้าตัวเขาเปิดใจเลยค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนเพราะว่ารู้ข่าวว่าผ่าตัดไส้ติ่งนะครับ
ก็ส่งให้ไปให้กำลังใจครับแล้วก็รู้ว่าแบบมีบางงานที่ต้องแคนเซิลด้วย
ไม่รู้ยังไงแหละก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนแล้วกันนะคะ
แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งเรื่องโชคลาง

แต่ว่าสาวที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่ใครนะ

ฟังเรื่องตั้มก่อนเลยละกันค่ะ

แต่ว่ารู้ว่าน้องเขาทำรายการกับน้องโดมอยู่อะไรอย่างนี้
ก็เอาใจช่วยเพราะว่ายังไม่เคยถูกเลยตั้งแต่ตั้งแต่ทำรายการมา
แต่ว่านี่เป็นงวดแรกมั้งที่ถูก

วันที่ แปด สิงหาน่าจะได้ดูกันค่ะ